มาดูต่อเกี่ยวกับเรื่องของเสียงสว.
จริงควรจะต้องคุยตั้งแต่สวที่ไม่มาร่วมประชุมด้วยนะคะ

แต่ทีนี้ค่ะเสียงสวที่โหวตเห็นชอบ
ให้คุณพิธาริมเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมี สิบสาม เสียง
เสียงมีใครกันบ้างก่อนจะมาวิเคราะห์กัน
ดูรายชื่อกันนิดนึงดีไหมคะ
ศาสตราจารย์กิติคุณไกรสิทธิ์ตันติสิริน
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมานายเฉลาพวงมาลัย
คุณซากีพิทักษ์คุมพลพลตำรวจโทนัทธวัฒน์รอดบางยาง
คุณพิรศักดิ์พอจิตคุณพิสารมานวพัฒน์
คุณมณ์เทียนบุญตันคุณวัญชัยสอนสิริ

คุณวุฒิพันธ์วชัยรัฐคุณสุรเดชธีรัตติเจริญ
นายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะคุณประภาษีสุฉันทบุตรนะคะ
นี่คือ สิบสาม สวที่โหวตเห็นชอบให้กับคุณพิธา
หลังจากที่ผลโหวตออกมาเรียบร้อยปิดประชุมเรียบร้อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณพิธาเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน